ล่าสุดเลยนะคะสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะ
จะประกาศรายชื่อนักเตะยี่สิบสามคนสุดท้ายทีมชาติไทย
ที่จะสู้ศึกฟุตบอลโลกรอบคันเลือกโซนเอเชีย

แล้วก็พบกับญี่ปุ่นสัปดาห์หน้านะคะ

ก็ประกาศรายชื่อ ยี่สิบสาม คนสุดท้ายของทีมชาติไทย
ซึ่งตัดตัวจาก ยี่สิบแปด คนที่ไปเก็บตัวฝึกซ้อมกันที่กิเลวัลเล่นะคะ
ปรากฏว่าผู้เล่นตัวหลักอยู่กันครบทั้งหมดค่ะ
ทั้งเทียรสินแดงดาชนะทิพย์สงกระสิน
ธีรทรบุญมาทันรวมถึงอดีศักดรายสอน
กองหน้าที่ไม่มีชื่ออยู่ในชุดแชมป์อาเซียน สองพันสิบ
เนื่องจากว่ามีปัญหาอาการบาดเจ็บในช่วงนั้น
ก็กลับมามีชื่อในชุดนี้อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ส่วนนักเตะห้าคนที่หลุดออกไปนะคะ
มีจอนาตาแวซูล่า ธนาชนะบุตร นูรุนศรียันเกม
ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียร และก็รุ่งรัฐภูมิจันทึก

กองกลางตัวรับจากทีมเมืองทองยูไนเต็ด

ที่ยังมีชื่ออยู่ใน ยี่สิบสาม คนสุดท้าย

ที่กลับมามีชื่อครั้งแรกในรอบเกือบหนึ่งปี
ก็ผ่านการตัดตัว ยี่สิบสาม คนสุดท้ายเช่นเดียวกันค่ะ
โดยทีมชาติไทยนะคะก็จะเปิดบ้านค่ะ
พบกับซาอุดีอาราเบียในวันพรุ่งนี้นะคะ
เริ่มคิกออฟในเวลา สิบเก้านาฬิกา
ก่อนที่จะบุกไปเยือนญี่ปุ่นในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด มีนาคมนี้ค่ะ